คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์เรื่องราวที่กลายเป็นเรื่องที่โอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์กัน
จากเสียนักธุรกิจนะคะคนหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
เมื่อมีคนไปแจ้งตำรวจว่าเขาเหมือนมีลักษณะล่อลวงเด็กสาวไปถ่ายภาพ

ตอนนั้นตำรวจเข้าไปตรวจที่ห้องพักของเขา
ลักษณะห้องเนี่ยคุณผู้ชมมันจะทำเป็นเหมือนคล้ายกับสตูดิโอถ่ายภาพ
มีทุกอย่างเลยพร้อมมากเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้
แล้วเป็นลักษณะเหมือนห้องสีชมพูแล้วก็เนี่ยมีไฟมีทุกสิ่งทุกอย่าง
คือเหมือนสตูดิโอย่อมเลยเนี่ยนะคะ
แล้วยังไปเจอเด็กสาวอายุสิบห้าปีสองคน
ในห้องเนี่ยยังมีทั้งถุงยางขวดเหล้าด้วย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเสียปอเองคนนี้เขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศอะไรเด็กเลยนะคะ
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมาว่าสรุปแล้วมีเด็กกี่คนกันแน่
ที่มาอยู่ที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้น

คือตัวเสียปอเนี่ยก็มีการให้ความให้การเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีนะคะ
ซึ่งญาติเองมีการเอาเอกสารในเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน

ไปเจอปืนขนาดจุดสามสองตอนวันนั้นด้วย
ก็เลยมีการเอามาแสดงเรื่องรายละเอียดปืน
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะมีการควบคุมตัว

แล้วก็นำตัวเสียปอส่งฝากขังสารจังหวัดอุดรธานี

เสียปอเองยังปฏิเสธนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้คุณผู้ชมก็ลองดูภาพเองก็แล้วกัน
เขายังคงมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดูไม่ได้เครียด
แล้วก็พูดคุยเป็นกันเองกับสื่อด้วย
พอสื่อพยายามเข้าไปถามว่ามีอะไรจะพูดไหม
เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่รู้สึกหนักใจอะไร
ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับทุกคนดีกับทุกคน
แล้วเด็กทุกคนก็ยังบอกเลยว่าผมดี

เครียดไหมครับ ก็ ก็ตามสภาพนะ ตามสภาพ

ผมคือ คือผมไม่ได้คิดอะไรว่า
เพราะว่า มัน เราไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยไงคือเราก็ดีกับทุก
คนไง แล้วน้อง
เขาว่าไงครับ เขาก็ว่าผมดีไง
โอ้เนี่ยค่ะก็ทิ้งท้ายว่าเราก็ดีกับทุกคน

ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้เดี๋ยวต้องรอตำรวจสืบสวนนะคะ

แต่ยังไงก็ตามนี่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของเขาก่อนนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าหลังจากตำรวจส่งเสียปอไปฝากขังที่ศาล
ทนายความของเขาเองก็มาติดต่อขอยื่นประกันตัวไป
สารมีคำสั่งก็คือให้ประกันตัวได้
ก็ในวงเงินประกัน ห้าหมื่น บาท
ไม่ได้มีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของเสียปอ
บอกว่าเธอนี่แหละเคยเป็นอดีตคนสนิทสนมของเสียปอ
แล้วยอมรับเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
เสียปอคนนี้เป็นสายเปย์นะ
มักจะซื้อของมากมายให้กับเด็ก
แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งไอโฟนพาไปดัดฟันเสริมจมูกเสริมสวย
เพื่อที่ตอนนั้นจะโน้มน้าวให้เธอไปอยู่ด้วย

มีการคบหากับเสียปอตอนนั้นเนี่ยเธออายุยังน้อยอายุเพียงแค่สิบเจ็ด
สุดท้ายก็มีการมีความสัมพันธ์กันสองครั้ง

แต่เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะคือผ่านไปเมื่อสองปีที่แล้วอะ
มันยังไม่ได้มีห้องที่เป็นลักษณะสตูดิโอแบบนี้
นี่หรือเปล่าที่ เสียปอเขา บอกว่าผมก็ดี กับน้องๆทุกคนอยาก พูดถึงเด็กๆไหมครับอยากขอโทษไหมครับ

บอกว่าทีนี้คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือสิ่งที่เธอเล่านะ
แต่ตอนนี้ทางด้านของพมแล้วก็ทางตำรวจเอง
คุณผู้ชมค่ะพยายามไปติดตามหาเด็กสาวนะคะ
ที่เคยไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านเสียปอคนนี้
ให้มาให้ข้อมูลเบื้องต้นทราบตัวสักประมาณแปดคนด้วยกันน้อง
น้องก็มีหกคนที่อยู่ในการดูแลของพม.

คือเจ้าหน้าที่เขาก็ยังบอกด้วยนะว่า
เด็กหลายคนเป็นลักษณะครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์
แล้วก็คือตอนนี้ก็กำลังพยายามดูแลเยียวยาสภาพจิตใจ
เห็นบอกว่ามีทางเจ้าหน้าที่เอาคอมพิวเตอร์ของเสียปอนี่นะ
ไปตรวจสอบไปกู้ข้อมูลด้วย
ไปเช็คดูว่ามีคลิปมีภาพอาณาจารย์อะไรเก่าหรือเปล่า
แล้วก็คอยตรวจสอบดูว่าในคลิปมีเด็กหรือเปล่า